คุณผู้ชมคะแจ้งเพื่อทราบสั้นนะคะ
อดีตพระพุทธอิสระได้รับการประกันตัวแล้วนะคะ

มีเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกประเทศนะคะ
แล้วก็ได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำแล้ว
ตั้งแต่สองทุ่มที่ผ่านมานะคะ
อันนี้เป็นคดีที่อดีตพระพุทธอิสระ
หรือนายสุวิทย์ทองประเสริฐอดีตเจ้าอาวาสวัดอ้อน้อย
ถูกดำเนินคดีนะคะกับทางแก่นำกปปศค่ะ
ในเรื่องของความผิดฐานกักขังหน่วงเหนียว

ก็เดี๋ยวจะมีการเบิกตัวไปสอบคำให้การในวันพรุ่งนี้

ส่วนคดีที่อดีตพระพุทธอิสระถูกแจ้งข้อหาปลอมพระประมาพิไทย
พนักงานอายการยังไม่ได้ยื่นฟ้อง

ซึ่งสิ้นสุดลงศาลก็เลยหมดอำนาจควบคุมตัวในคดีนั้นนะคะ

อันนี้อายการส่งฟ้องสารให้ประกันตัว
คดีปลอมแปลงพระบรมิไทย

แต่พ้นกำหนดฝากขังไว้ที่ศาลที่เรือนจำแล้วก็ต้องปล่อยตัว
แต่ไม่ได้หมายความว่าคดีจะหมดจะพ้นนะฮะ
อายการเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาก็ต้องไปเร่งทำสำนวนแล้วก็ยื่นฟ้องนะครับ